มีเหตุสลดรถบรรทุกลืมหุบดำดำคือตัวข้างหลังนะฮะ
ลืมหุบแล้วเปิดไว้อย่างนี้เลยจนกระทั่งไปเจอกับสะพานลอยคนข้าม
จากนั้นพอลืมหุบแล้วความสูงมันเกินห้าเมตรครึ่งฮะ
เกี่ยวเอาตัวสะพานลอยตัวคานสะพานล้มลงมาทั้งอัน
แล้วมาทับด้านหน้าด้านหน้ามีใครมีคนขับกับลูกน้องตายคาที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนหลวง สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
ตำบลสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เอาพิกัดชัดคนในพื้นที่จะรู้จัก
หน้าโรงเรียนพัฒระวิทยาคานเนี่ยน้ำหนักสามสิบตันนะฮะ
ถล่มลงมาทับหน้ารถบรรทุกเนื่องจากรถบรรทุกเนี่ย
ลืมปิดดำพอลืมปิดดำมันก็เหมือนเชิดหัวขึ้นไป
แล้วไปเกี่ยวเอาหมดเลยฮะไปเกี่ยวเอาตัวสะพานตัวคานสะพานล้มลงมา

ศพแรกคือนายประนอมทองนินอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่คนขับ
อีกศพหนึ่งเป็นลูกน้องชาวพม่าโซไป่เป็นผู้ช่วยกันแล้วกันนะฮะ
สภาพเนี่ยร่างแหลกกระดูกแตกละเอียดและติดอยู่ที่ข้างหน้า
กว่าจะค่อยแงะร่างออกมาได้ใช้เวลาอยู่นานพอสมควร
ตามรายงานบอกว่าสิบล้อคันนี้เพิ่งออกมาจากไซต์งาน
ไซส์งานที่มีการถมดินไซส์งานถมดินออกมาจากไซส์งานประมาณสักสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่เข้าใจว่าคุณประนอมหรือนายประนอมคนขับเนี่ยลืมเอาดำลง
เอ้าแล้วไม่ได้มองกระจกหลังเหรอบางครั้งบางคราวคือรถใหญ่
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมองกระจกหลังเขาจะมีเด็กคอยโบกท้ายโบกหน้ามากกว่านะฮะ
ลืมเอาดำลงจนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดใจครั้งนี้นะครับ
นี่คือหน้าโรงเรียนภัทรวิทยาโดยปกติแล้วสะพานลอยคนข้ามรถที่จะวิ่งผ่านตั้นใต้ได้
ต้องมีความสูงไม่เกินห้าเมตรครึ่งอันนี้มันสูงเกินห้าเมตรครึ่งนะครับ
ตำรวจภูทรแม่สอดเนี่ยกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกที
ตรวจสอบแบบนี้สองมุม มุม แรกเนี่ยลืมจริงๆจนกระทั่งเปิดดัมค้างไว้หรืออีกมุมนึงเขาปิดแล้ว ค่ะ
หรือไม่กำลังตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งฮะนี่คือเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นนะครับ